คุณผู้ชมครับมีเรื่องของสารวัตรปลอม
คือเขาปลอมตัวและอ้างว่าเป็นสารวัตรหน่วยคอมมันโดเลยนะ

เท่เลยใส่เครื่องแบบแบบเท่นี่แหละฮะ
ถ่ายรูปลงโลกโซเชียลเพื่อเป็นการจีบหญิง
พอจีบติดแล้วก็ล่อลวงหญิงมามีเพศสัมพันธ์
โดยบอกว่าตัวเองเป็นสารวัตรคอมมันโด
แต่ท้ายที่สุดแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจจริงก็ไปจับกลุ่มได้
แล้วก็ขยายผลไปที่บ้านพักปรากฏว่าขายยาอีกต่างหาก
ตำรวจคอมมาโดกองปราบปรามควบคุมตัวนายสุรพงศ์ภูลคูณชาวอุตรดิตถ
มาสอบสวนที่กองกำกับการปฏิบัติการพิเศษนะครับ
หลังตรวจสอบพบว่าผู้ชายวัยยี่สิบกว่าปีคนนี้ยี่สิบเจ็ดปีนะฮะ
ใช้เฟซบุ๊กอ้างว่าเป็นสารวัตรกองกำกับการปฏิบัติการพิเศษ
กองบังคับการปราบปรามครับผม
พร้อมโพสต์รูปภาพการปฏิบัติหน้าที่ต่างของตำรวจคอมมาโด
เหมือนเป็นผู้เข้าร่วมการปฏิบัติงาน

นั่งอยู่ในรถต่างมีหมวก
หมวกคลุมหน้าหมวกโม่งเป็นคอมมันโดไงเวลาปฏิบัติการนะคุณ

ใช่เครื่องแบบเต็มยดเลยนะครับ

แต่เอาจริงแล้วตำรวจคอมมันโดคือเขาจะไม่ใช้โซเชียลมีเดียเลย

ตำรวจสืบสวนก็เลยสืบจนทราบว่านายสุรพงศ์อาศัยอยู่อพัฒน์

จึงเข้าตรวจค้นแล้วก็จับกลุ่มขยายผล
พบยาบ้า สี่ เม็ดและไอซ์อีก หนึ่งจุดเก้า กรัมในห้องพักด้วยนะครับ
รับว่ายาเสพติดที่ยึดได้เนี่ย
เป็นของกลางที่ตัวเองเอาไว้เสพ

แล้วก็มีไว้แบ่งขายให้ผู้อื่นบางส่วนด้วยนะครับ

และคืออยากเป็นตำรวจมาตั้งแต่ เด็กนะ ครับ อ๋อ ค่ะ

ก็ไปหาซื้อเครื่องแบบมาสวมใส่

แล้วก็จีบหญิงผ่านโซเชียลมีเดีย
เพราะเชื่อว่าจะสร้างความเชื่อมั่น

บอกว่ามีผู้หญิงที่ตกเป็นเหยื่อหลงเชื่อ
แล้วก็มามีเพศสัมพันธ์ด้วยหลายคนด้วยนะฮะ
เรื่องต้นตำรวจแจ้งข้อหามียาบ้าและไอซ์
ไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย

ส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบานวังทองหลาง
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
ตำรวจจริงจับตำรวจปลอมนะฮะ